ติดตามเรื่องดราม่ากันหน่อยนะคะเรื่องของตู้ปันสุขค่ะ
คนที่ตั้งตู้เนี่ยก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกคน
แต่มันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าในหลายเรื่อง
โดยเฉพาะกรณีที่แม่ลูกคู่หนึ่งที่จังหวัดพยาวนะคุณผู้ชม
หยิบของในตู้ปันสุกสี่ครั้ง
ชาวเน็ตที่อยู่ในพื้นที่นะคะรวมไปถึงคนที่อยู่ในพื้นที่
ตำบลเชียงคำเนี่ยนะคะจังหวัดพยาวเขาเห็นเขาก็รู้สึก
ทำไมไปบ่อยจังเลยเอาของมาเยอะหรือเปล่า
โอ้จวกยับสนั่นโซเชียลคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปสอบหาข้อเท็จจริง
ตกลงไปเอามาเยอะจริงไหมมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะคะ
คือข้อมูลหนึ่งนะคะก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านขายของแห่งหนึ่งที่เชียงคำจังหวัดพยาว
ก็จะเห็นภาพแหละสองแม่ลูกนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินไปที่ตู้ปันสุก
แล้วก็เหมือนหยิบข้าวหยิบของไปคือเป็นแบบนี้สี่ครั้ง
หลายคนบอกบ่อยไปไหมเผื่อคนอื่นหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าล่าสุดนักข่าวไปพูดคุยกับสองแม่ลูก
ตามที่ปรากฏในคลิปผู้เป็นแม่เนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอก็บอกว่ายอมรับไปกับลูกชายไปหยิบของจากตู้ปันสุกสี่รอบจริง
แต่ไปสี่รอบเนี่ยได้ของมาแค่สองรอบนะ
เพราะว่าสองรอบที่เหลือไม่มีของในตู้
และที่ไปหลายรอบก็เพราะว่าต้องการไปดูว่ามีอะไรบ้างที่พอจะเอามาเป็นอาหารได้บ้าง
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้หยิบมาเยอะแยะ
หยิบมาแค่ชิ้นสองชิ้นสองสามชิ้นเท่านั้นเองแล้วพอรู้ข่าวว่าชาวเน็ตเนี่ย
ถล่มเธอขนาดนี้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
โดยแม่บอกว่าตัวแม่เองอาศัยอยู่กับลูกชาย
น้องคนเสื้อสีฟ้าเหลืองนี่นะคือน้องเป็นเด็กพิเศษด้วยค่ะ
เรียนโรงเรียนพิเศษด้วยนะคุณผู้ชมส่วนตัวเธอเองก็มีโรคประจำตัว
รุมร้าวหลายโรคเช่นซึมเศร้ารุมตอยคอเรสเตอรอลในเส้นเลือดสูงด้วยเหมือนกัน
ทำให้ไม่สามารถไปทำงานมาหาเงินมาเลี้ยงดูลูกชายได้อย่างเต็มที่
ก็อดมื้อกินมื้อมีกินบ้างไม่มีกินบ้างนี่นะคะ
พอมีตู้ปันสุกเธอก็ถือว่ามันช่วยบรรเทาทุกข์เธอได้บ้าง
ก็แวะเวียนไปหลายครั้งแต่ว่าที่ได้มาเนี่ย
ก็มีเพียงแค่มะม่วงหนึ่งถุงกับผงซักฟอกเท่านั้นเอง
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ทางโลกโซเชียลเขาได้ต่อว่าเรา
ก็เสียใจอยู่ แต่ก็เสียใจอยู่เพราะเราก็เราก็ผิดจริง
แต่เราไม่ได้ไปเอามาของเขามาเยอะแยะไม่ใช่
เขาว่าไปเอาวันนั้นตั้งสี่รอบ
ค่ะ อ๋อได้ของ ของไม่มี อืมคือ
คือไป ไปเช็คดูใช่ไหมครับว่าว่ามีของไหมอะไรอย่างนี้

นึง ครับ แล้วก็แฟบมาถุงนึง
ลำบากจริงจริงส่วนพระท่านนี้คือพระครูประหลัดอภิญญา
เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีชุมอำเภอเชียงคำนะคะ
ชาวบ้านก็ได้บอกเล่าเรื่องนี้ท่านก็ทราบเรื่องก็เห็นใจสงสาร
เลยรวบรวมเงินซื้อข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ปลากระป๋องไปบริจาค
พระให้ทานกับชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมให้เงินน้องด้วย
แบ่งเบาภาระส่วนที่เดือดร้อนนะคะก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ส่วนตัวของลูกชายเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนเปิดเทอม
แล้วก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนเด็กพิเศษในจังหวัดเชียงราย
ซึ่งทางโรงเรียนก็จะดูแลอยู่แล้วก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องการกินอยู่ยังไง
แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็บรรเทาทุกข์ไปได้แล้วนะคะ

เราก็พูดเป็นประจำแหละว่าภาพหนึ่งภาพคลิปหนึ่งคลิป

แต่บางทีเราก็ไปตัดสินไปแล้วว่าเขาผิดอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะ